คุณผู้ชมคะช่วงนี้ผู้สื่อข่าวของเราที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยจะพาไปพูดคุยกับหนึ่งในครอบครัวของ
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้กลับมาที่บริเวณหน้าถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนกันอีกสักครั้งนะครับ
ในระหว่างที่รอทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนั้นออกมา
สรุปยืนยันแผนการทำงานในส่วนของการกู้ภัยนะครับ
ที่มีการขอเวลาในการทำงาน สี่ ชั่วโมงนะครับ
และในตลอดที่มีการทำงานเนี่ยผมก็ได้มีการเดินพูดคุยกับเจ้าหน้าที่
ในการปฏิบัติภารกิจว่ามีความซับซ้อนมีความยากและมีอุปสรรคอย่างไรนะครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยระหว่างที่เดินผมก็ไปเจอกับคุณพ่ออดิศักดิ์วงศุขจันทร์นะครับ
ซึ่งเป็นพ่อของเด็กชายเอกรักษ์วงศุจันทร์หรือว่าน้องดิวนะครับ
อายุสิบสี่ปีที่ติดอยู่ภายในถ้ำหลวง
เดี๋ยวไปลองพูดคุยกับทางคุณพ่อแล้วก็ลองไปฟังความรู้สึก
แล้วก็วินาทีที่เขาได้ยินเสียงจากทางผู้ว่าที่ยืนยันอย่างเป็นทางการ

คุณพ่อผมขอเรียนถามย้อนกลับไปนิดนึง
วินาทีวันนั้นในการที่หลังจากซ้อมบอลเนี่ย
น้องเขาไม่ได้กลับมาบ้านหรือว่าก่อนที่เขาไปซ้อมบอลเนี่ย
เขาได้บอกอะไรหรือว่าเขาไปไหนต่อเขาบอกเราไหม
คือเขาไม่ได้บอกครับว่าเขาเขาจะไปไหน
พอดีผมบังเอิญผมผมไปเจอที่สนามกีฬาครับ
ผมก็เลยไปแวะถามเขาว่าลูกจะไปไหนครับ
แกก็บอกว่าจะไปแข่งฟุตบอลที่โรงเรียนมันจ้องที่สนามกีฬามันจ้อง
ผมก็เลยบอกว่าที่เป็นเนินที่เป็นอะไรใช่ไหม
แกบอกใช่ ผมก็เป็นห่วงก็ไม่มีอะไรก็คิดว่ามาเล่นบอลปกติ ก็แค่นี้ครับ
ผมก็เลยให้ตังค์ไป ประมาณร้อยสี่สิบบาทกลัวแกไม่ได้กินข้าว ครับ
ครับแล้วหลังจากที่เขาซ้อมบอลเสร็จแล้วเขาไม่ได้กลับมาตามเวลา
ผมโทรครับผมก็พยายามโทรหาแกตลอดแต่มันโทรไม่ติด นะครับ
ก็มาติดตอนช่วงประมาณ บ่ายโมงกว่าครับ
ผมก็ถามว่าบิวอยู่ไหนผมก็บอกว่า บิวอยู่คุณน้ำนั่งนอน
ผมก็เป็นห่วงแกก็เลยถามแกว่าอย่าไปเล่นน้ำนะลูกนะอันตราย
เดี๋ยวแป๊บนึงก็จะกลับแล้วเพราะแต่ผมก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรมากมาย
นี้ครับหลังจากที่การคุยกันกับน้องแล้วน้องไม่ได้กลับ
ออกมาคุณพ่อออกตามหา ผมโทรหาโค้ดก่อนผมมี
เหมือนเป็นสังหรณ์ใจครับว่า
ทำไมลูกปกติจะกลับ บ้านไปเกินสองทุ่ม ผมก็เลยโทรหาโค้ชนก โค้ชที่ดูแล อ่า
ทีมฟุตบอลเขานี่แหละบังเอิญว่าโค้ดนี่เขาติดภารกิจที่ต่างอำเภอ
ครับเขาก็รีบมาด่วนเลย พอจะรู้ตอนนั้นก็คือว่า โค้ชก็บอกว่า
ให้มาที่ถ้ำหลวงแห่งนี้ครับผมก็คิดว่ายังไงก็คงมีอะไรกับลูกเรา
แล้ว ครับ พอรู้ว่าน้องเข้าไปแล้วไม่ได้ออกมาเห็นว่าวันที่สองคุณพ่อ
เริ่มทำการออกค้นหาด้วยตัวเองครับพอดีมีเจ้าหน้าที่ทางทหาร
ทาง ทาง หน่วยกู้ภัยขออาสาสมัคร ผมก็เลยยกมือว่าผมขอไป
ตามหาลูกครับก็เลยไปกับทางพี่ทหารเขาครับเข้าไปในถ้ำ
แล้วได้เข้าไหมฮะหรือว่ายังไงเข้าไปครับเข้าไปมืดครับ
มืดมากมืดแทบจะมองอะไรไม่เห็นเลยครับ ไอ้การเดินเข้าไป
คุณพ่อนึกอะไรหรือคิดอะไรไหมระหว่างที่เดินเข้าไปกับเจ้าหน้าที่
คิดครับคิดว่าทำไมลูกเรามาพากันมายังไง
ไม่รู้ว่ามันมันขนาดนี้ขนาดเราเป็นผู้เป็นพ่อ
คือเรายังกลัวเนอะยังกลัวเราไม่รู้ว่าลูกเขาเขามากันยังไง
ประมาณนี้ครับในถ้ำมันมีความน่ากลัวยังไงฮะที่บอกว่ากลัว
มันมืดครับมันมืดมีทั้งเป็น มีทั้งเป็นเหวมีทั้ง
ขึ้นขึ้นลงลงครับมีทั้งดินทรายอย่างนี้ครับ
วันที่เข้าไปวันนั้นน้ำเริ่มท่วมหรือว่าเริ่ม
เริ่มไหลออกมาครับไหลออกมาแต่บังเอิญว่าผมไปไม่ถึง
พอดีพี่ทหารเป็นห่วงความปลอดภัยของผม
ครับเขาก็เลยให้รอตรงนี้ดีกว่าครับเพราะน้ำน้ำมันเริ่มออกมาแล้ว
เริ่มไหลออกมาครับ ในเมื่อในเมื่อคุณพ่อออกมาแล้วครับ
วินาทีนั้นก็เริ่มมีการค้นหาเริ่มเป็นข่าว ครับ
หลังจากนั้นคุณพ่อได้เฝ้าติดตามติดตามข่าวสาร ในใจภาวนาหรือว่า
คิดยังไงกับสิ่งที่น้องเข้าไปติดยิ่งนานเข้านานเข้า เป็นห่วง

แกจะทำอะไรแกจะกินยังไงมีอะไรกินหรือเปล่านะครับ
ประมาณนั้นครับ เพราะว่าโดยปกติเหมือนกับคุณพ่อจะเป็นห่วงเรื่องของอาหารการกิน
เป็นห่วงเรื่องอาหารการกินครับเป็นห่วงแก
ทุกคนนะครับที่ที่ไปด้วยกันนะครับ
วันนั้นได้ได้ดูข้อมูลก่อนไหมครับว่าน้องเนี่ย
ก่อนที่จะไปเตะฟุตบอลได้มีการเตรียมตัวหรือว่าเตรียมอุปกรณ์
ไม่ครับไม่ไม่เห็นเลยไม่ไม่เห็นมีอะไรเตรียมตัวไปเลยครับ
มั่นใจมาว่าวันนั้นหลังจากที่น้องเตะบอลเสร็จจะยังไม่ได้มีอุปกรณ์อาหารการกินหรือว่าอุปกรณ์ในการเดินป่าเดินถ้ำเลย
ครับมั่นใจครับเพราะผมดูแล้ว ไม่มีอะไรติดมาเลยสักอย่างเลยตอนที่ผมเจอที่สนามกีฬาครั้งแรกนะครับ
ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดวันนั้นน้องบอกว่าจะกลับวันนั้นหรือว่าจะค้างคืนที่ไหนไหมครับ
คิดว่าต้องกลับครับต้องกลับบ้านเพราะปกติแกแกต้องกลับไม่เกินสองทุ่ม ครับ
คุณพ่อหรือว่าครอบครัวเคยพาน้องมาเที่ยวที่ถ้ำแห่งนี้ไหมครับ?
ไม่เคยครับ ไม่เคยเลย ครับตัวผมเองก็ไม่เคยเข้ามาด้วย ครับ
ความน่ากลัวหรือยังไงถึง
ก็น่ากลัวพอสมควรครับผมเข้าไปมุมมืดหมดครับ
โอเคตัดกลับมาวันนี้ ทันทีที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเริ่มปฏิบัติการมาสาม สี่ ห้า หกเนี่ยติด
ปฏิบัติมาเรื่อยจนมีข่าวดีจนจนคุณพ่อได้ทราบข่าวยืนยันจากทางผู้ว่า

คือ ตอนผู้ว่าแถลงข่าวพอดีผมไม่ได้อยู่ด้วย ผมอยู่ข้างนอก
แต่ผมได้ยินเสียงผู้สื่อข่าวร้องเฮผมก็คิดว่ามีข่าวดีแล้ว
ยังไงลูกเราก็ต้องปลอดภัยกันทุกคนแล้ว
ผมก็ดีใจครับตื้นตันใจมันแบบพูดไม่ถูกครับพูดไม่ถูกเลยไม่รู้จะพูดยังไงครับ
อยากจะบอกหรืออยากจะพูดอะไรกับลูกแบบว่าแบบเอ๊ะเป็นยังไงกินข้าวไหมอะไรอย่างนี้

คือตอนนี้ผมยังยังยังยังไม่ได้เจอตัวลูกยังยังพูดอะไรไม่ได้ครับคือ
อยากถ้าเจอแกก็อยากให้อยากให้แกพักผ่อนก่อนอยากให้แก ดูแลสุขภาพตัวเองก่อน